รัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบจะได้ในวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้หรือเปล่า
ซึ่งก็แน่นอนแล้วมีการโหวตกัน
และทางคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
แน่นอนแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ก็มีการแถลงข่าว
คือเป็นลักษณะให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ
เรียกว่าแทบจะเป็นครั้งแรกเลยก็คงจะไม่ผิดนักนะ
เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณเศรษฐาก็ไม่ได้ยืนหน้าไมค์นะคะ
เนี่ยค่ะ วันนี้ก็แถลงข่าวที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะ

ถึงผลที่จะเกิดในการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนะคะ
บอกว่าตอนนี้คณะเจรจาเตรียมความพร้อมมีความคืบหน้าไปในทางที่ดี
ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยต่อสายตรงมาหาแล้ว
ยืนยันว่า เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของพรรคภูมิใจไทยจะโหวตให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีอีกหลายพักที่แสดงเจตจำนงแล้ว
จึงยืนยันว่าอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้

แต่ยังต้องการเสียงจากวุฒิสภาสนับสนุนด้วยค่ะ
มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี นะครับ
แล้วก็มีพรรคการเมืองหลายพรรคตอบรับมาแล้วว่าจะให้โหวต
เมื่อกี้คุณอนุทินก็โทรมาเข้ามือถือผมบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
จะโหวตให้กับผมนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
แล้วก็มีอีกหลายพรรคที่ได้แสดงเจตจำนงมาแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อผม ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ผมมีความพร้อมครับ แล้วก็ขอวิงวอนว่า
เราเองเราก็ต้องการเสียงจากสวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ก็เนี่ย แหละค่ะพรรคเพื่อ ไทย มี ความคืบหน้า
คุณเศรษฐาบอกมีความพร้อมและมั่นใจในคณะเจรจาว่าจะตกลงกันได้
และมั่นใจในพักร่วมว่าจะมาเป็นรัฐบาลภายใต้แก่นำของพรรคเพื่อไทย
เพื่อให้สามารถเดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
และเพื่อให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตที่เผชิญอยู่ในปัจจุบัน
และถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องมีนายกรัฐมนตรี
มีรัฐบาลมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของประชาชนค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้เนี่ย
เศรษฐาทวีสินวันนี้เนี่ยยังตอบโต้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
กล่าวหาเรื่องการซื้อที่ดินนะครับ
คุณเศรษฐายืนยันว่าการซื้อขายเนี่ยถูกต้องนะครับ
ที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉคุณเศรษฐาชี้เลยนะ
เพราะแสนสิริไม่ซื้อที่ดินในสุขุมวิทยี่สิบสี่ไง
ครั้งคุณชูวิทย์ต้องแยกผู้ขายกับผู้ซื้อให้ได้
อย่าบิดเบือนและแสนสิริไม่มีนอมินีแน่นอน
หลังจากนี้คุณจะพูดเรื่องที่ดินอีกกี่แปลงก็ได้
คุณต้องแยกผู้ขายกับผู้ซื้อให้ชัดเจน
คุณชูวิทย์ต้องใช้ความจริงที่ไม่บิดเบียน
คุณโกรธเคืองที่บริษัทไม่ซื้อที่ดินคุณที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่
คุณฝากข้อความผ่านคนใกล้ชิดของคุณมา
สั่งให้ผมมัดจำเงิน เพื่อซื้อที่ดินของคุณ
ผมไม่ทำอะไรผิด คุณไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ผม
คุณติดต่อผู้ใหญ่มากมาย ให้มาบอกผมว่าคุณจะแฉผม
และทำทุกอย่างเพื่อให้ผมไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าจะให้ไม่แฉ ให้ผมตกลงซื้อที่ดิน สองพัน ล้านทันที

นี่เป็นช่วงไฮไลท์ที่สุดของคลิปนี้นะครับ
คุณเศรษฐาบอกว่าคุณชูวิทย์โกรธไงที่ไม่ตกลงซื้อที่ดินของคุณชูวิทย์ในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่

คือตกลงกัน สองพัน ล้าน มีการลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
แต่ที่ดินของคุณชูวิทย์ติดเงื่อนไขนะครับ
เพราะแม่มันไม่สามารถซื้อที่ดินที่มีนิติกรรมซ้อนได้
คุณเศรษฐาบอกแบบนั้น แล้วคุณชูวิทย์ก็เลยไม่พอใจนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละเงื่อนไขที่นะครับคุณชูวิทย์นะครับเอามาทำลายความน่าเชื่อถือของคุณเศรษฐานะครับ
นายเศรษฐาชี้แจงต่อบอกว่าในฐานะอดีตผู้บริหารบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีในการทำธุรกิจบริหารอย่างโปร่งใส
คณะกรรมการเนี่ยนะครับทำงานกันในรูปแบบคณะกรรมการ
ตามข้อบังคับของบริษัทและตลาดหลักทรัพย์ตามหลักธรรมภิบาล
ไม่เคยถูกตั้งข้อกล่าวหาหรือแม้กระทั่งตั้งคำถามถึงความโปร่งใส
ในการประกอบการของบริษัท
นายเศรษฐายังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับที่พรรคเพื่อไทยนะครับ
ตอบโต้คุณชูวิทย์ที่มาเสนอขายที่ดินย่านทองหล่อหลายครั้งแต่แสนสิรินะครับ
ไปเจอข้อมูลว่านายชูวิทย์รับเงินมัดจำ
มาจากบริษัทไลมอนแลนด์สี่ร้อยล้านบาท
แสนสิริจึงไม่สามารถทำนิติกรรมซ้อนได้
เดือนกรกฎาคมนะครับเมื่อมีชื่อของเขาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นายชูวิทย์ติดต่อผ่านผู้ใหญ่หลายคน
บอกว่าให้กลับไปซื้อที่ดินในราคา สองพัน ล้าน
แต่เขาไม่มีอำนาจในแสนสิริแล้ว
นะครับเขาถามว่ามันเป็นธรรมต่อตัวเขาเหรอครับเศรษฐาทวีสิน
เรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ย
ไม่ว่าเป็นที่ดินสารสินหรือที่ดินที่ของโครงการคุณบายู ที่ซอยทองหล่อเนี่ย
ผมยืนยันนะครับว่าแสนสิริเป็นผู้ซื้อ นะครับ
ทั้งหมดนี้เราทำงานถูกต้อง
ไม่มีเงินทอน นะครับ
ยังไม่มีเงินทอนให้กับใครทั้งสิ้น
ไม่มีการให้กู้ยืมนะครับ
การทำสัญญาค้ำประกันก็เพื่อเป็นบังคับผู้ขายให้ทำตามสัญญาที่มีไว้
ป้องกันความเสี่ยงให้กับบริษัท
ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนที่ผมได้รับการเสนอชื่อประมาณเดือนกรกฎาเนี่ย

ผ่านคุณชูวิทย์ว่าอยากให้ซื้อที่ที่เคยคุยกันไว้คือที่ดินที่สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่
โดยเมื่อเดือนประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วได้มีการคุยกันเรื่องซื้อขาย
ต่อรองราคาลงจาก สองพัน ล้านลงมาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน นะครับ
มีการพูดคุยอย่างชัดเจนนะครับข้อตกลงอย่างชัดเจน
ครับคุณชูวิทย์พาลูกมาด้วยเป็นเป็นสักขีพยานชัดเจน
แต่ ไปเจอว่ามีการวางมัดจำไว้แล้วกับที่แปลงนี้โดยบริษัทไลมอนแลนด์
แสนสิริไม่สามารถทำนิติกรรมซ้อนได้ครับ
เราบอกให้ไปซื้อมาทันทีแล้วจะไม่มีการแฉถ้าไม่ซื้อจะแฉ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม เป็นเรื่องที่ บิดเบือนความจริงนะครับ เป็นเรื่องที่ผมมีความเสียหาย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เขาถามว่าเป็นธรรมกับเขาไหมนะฮะ แม่เรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับต้องจับตาดูนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
จะเป็นตอนอวสารหรือจบบริบูรณ์จริงอย่างที่คุณชูวิทย์ว่าหรือเปล่านะฮะ ค่ะก็เป็น อี พี สามนะคะที่คุณชูวิทย์ แบบว่า
ประกาศเอาไว้แล้วว่าจะมาแฉต่อซึ่งวันนี้นะคะหลังจากที่คุณเศรษฐาได้พูดถึงประเด็นนี้
ก็มีโพสต์จากคุณชุวิตยาวเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วตอบเป็นประเด็นประเด็นประเด็นคือประหนึ่งว่าถ้าวันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่วันจันทร์นะ
อันนี้คือวันนี้ วันจันทร์เนี่ยอาจจะยาวและละเอียดยิ่งกว่านี้ อันนี้คือ
ข้อสังเกตที่คุณเศรษฐาชี้แจง
ใช่ค่ะรวมถึงประเด็นก่อนหน้านี้ด้วยนะก็ต่อเป็นข้อข้อไปเลยนะคะ
แต่ประเด็นที่คุณเศรษฐาพูดในวันนี้ที่บอกว่า
คุณชูวิทย์เนี่ยที่ออกมาแฉเพราะว่าโกรธที่แสนสิริไม่ซื้อที่ดินเนี่ยนะคะ
คุณชูวิทย์ก็ตอบนะคะคือจะมีอยู่หลายข้อเลย
มีอยู่ข้อหนึ่งที่คุณชุวิตพูดถึงประเด็นนี้บอกว่า
ที่ดินผมไม่มีหนี้ไม่ติดจำนองโฉนดเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้รีบขาย
แสนสิริต่างหากที่ต้องการที่ดินจำนวนมากเพื่อจะได้ค่าบวม
แล้วดันมาขอเงินบวมจากผมด้วย
แสนสิริต้องหาที่ดินมาพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก

เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมจะโชว์ให้ดูนะคะ
แล้วที่คุณเศรษฐาบอกว่า
คุณชูวิทย์ข่มขู่ให้ผมซื้อที่ดินจ่ายมัดจำ
งั้นจะแฉโดยให้ผู้ใหญ่มากมายติดต่อหาผม
คุณชูวิทย์โต้ตอบบอกว่า
ผู้ใหญ่ที่คุณว่าไม่ทราบว่าเป็นใคร

อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะที่มีการ โพสต์ตอบโต้
คุณเศรษฐาในตอนนี้นะคะ

ข้อมูลคุณชุวิตบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ผมจะโชว์ให้ดู
ก็เป็นช่วงเวลาเรียกว่าก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีหนึ่งวัน

นี่คือโพสต์ล่าสุดจากคุณชูวิทย์ค่ะ ครับ